ตามกันต่ออีกหนึ่งคดีใหญ่คดีของบอสวรยุทธ์
ก็มีคณะกรรมการในการตรวจสอบหลายชุด
คณะกรรมการที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งขึ้น
ก็คือคณะกรรมการที่มีอาจารย์วิชามหาคุณ

มีการประชุมเมื่อวานประชุมนัดที่สามประชุมใหญ่
รคือพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาเข้าไปชี้แจงด้วย
ถึงกรณีของการให้อำนาจแก่พลตำรวจโทเพิ่มภูมิชิดชอบในการเซ็น
ในการเซ็นคำสั่งไม่ฟ้องตามอายการในคดีนี้
เมื่อกี้คุณว่าไงนะ บอกว่าถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ผบตรมาชี้แจง
แล้วก็มีการให้สัญญงสัญญาเป็นสัญญาลูกผู้ชายด้วยนะคะ
คือพบตรก็ยอมรับข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งที่ทางคณะกรรมการติงไว้
บอกว่าเมื่อคุณให้อำนาจกับลูกน้องคนใต้บังคับบัญชา
นั่นก็คือพลตำรวจโทเพิ่มภูมิชิดชอบในการตรวจสอบคดีของบอสวรยุทธ์แล้ว
แต่คุณต้องกำกับดูแลและตรวจสอบในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุด
พบตรบอกครับ แล้วก็จะให้สัญญาที่จะไปแก้ไขปรับปรุง
นั่นคือเรื่องของระบบการมอบอำนาจ
เมื่อให้อำนาจไปแล้วผู้บังคับบัญชาสูงสุด
ก็ต้องเป็นฝ่ายตรวจสอบด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วก็สองการจะให้เรียกสำนวนคดีของบอสวรยุทธ์มาตรวจสอบซ้ำ
เมื่อวานนี้สำนักงานอายการสูงสุดก็ได้มีการเผยแพร่อีกเรื่องหนึ่ง

เรื่องของกรณีนายเนธนาคศุกร์รองอายการสูงสุด
ซึ่งเป็นผู้ลงนามในคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดี
นายวรยุทธ์อยู่วิทยาฐานขับรถโดยประมาทเป็นเหตุ
ให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายยื่นใบลาออกจากตำแหน่ง
ในส่วนของคณะกรรมการที่มีอาจารย์วิชามหาคุณ
เขาก็รับทราบเรื่องนี้แล้วเหมือนกันนะ
เมื่อวานพอข้อมูลจากทางอายการสูงสุดออกมา
แล้วก็บอกว่านายเนธนาคศุกร์จะรับผิดชอบต่อเรื่องนี้

ใช่ค่ะแต่ว่าส่วนท้ายเนี่ยพารากราฟย่อหน้าสุดท้าย
คือเขียนไว้เลยว่าวันนี้ สิบเอ็ด สิงหาคม
ในเนธนาคศุกร์รองอัยการสูงสุด
ได้ยื่นหนังสือลาออกจากราชการต่อ อัยการสูงสุดครับ
เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจในการสั่งสำนวนคดีนี้
และเป็นการแสดงสปีริตแก่องค์กรอายการ
และต้องการให้ทุกคนในสังคมเกิดความสบายใจ
โดยยืนยันว่าการสั่งคดีนี้ได้พิจารณาจากข้อเท็จจริง
และพยานหลักฐานที่ปรากฏในสำนวนและตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
นี่คือเอกสารสองหน้าที่อายการสูงสุดส่งออกมา
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็เอาไปออกข่าวเพราะเป็นรายละเอียด
ส่วนใหญ่ก็เป็นรายละเอียดที่คณะกรรมการของอายการสูงสุดทำงานมา
แล้วก็มีการพิจารณาเรื่องอะไรเรื่องของสารเสพติดในร่างกาย
แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเรื่องความเร็วของรถ ค่ะ

แล้วก็ส่วนสั้นสองสามบรรทัศน์ก็เป็นกรณีของนายเนธตัดสินใจลาออกนะฮะ
แต่นี่ตั้งแต่เป็นข่าวมาเรายังไม่เห็นนายเนธออกมาชี้แจง

ส่วนที่คณะกรรมการของอาจารย์วิชามหาคุณได้มีการประชุมเมื่อวานนี้
แล้วก็พูดถึงเรื่องของนายเนธด้วยนะฮะ
บอกว่าแม้นายเนธจะลาออกแต่การตรวจสอบยังต้องมีต่อไป
ส่วนการเรียกพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เข้ามาชี้แจงในคณะกรรมการตรวจสอบชุดใหญ่เมื่อวานนี้นั้นนะครับ
คือทางคณะกรรมการของอาจารย์วิชาก็ติ่งนะ
อย่างที่บอกไป การติงนั้นติงเรื่องของการมอบอำนาจ
พลตำรวจโทเพิ่มภูมิชิดชอบผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในการที่จะลงนามจรดปากกาเซ็น ไม่ฟ้องนะ
ตามคำสั่งของอายการสูงสุดในการไม่ฟ้องคดีของบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา
แต่ทีนี้ทางคณะกรรมการของอาจารย์วิชาก็บอกว่า
เรื่องของการมอบอำนาจผู้บังคับบัญชาคุณต้องติดตามดูแลและตรวจสอบ
โดยหากมอบอำนาจสิทธิ์ขาดโดยไม่ดูแลและไม่ตรวจสอบ
ว่ามีข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขอย่างไร
รวมทั้งการถอนอำนาจหากพบว่ามีข้อผิดพลาดจะต้องแก้ไขทันที
ซึ่งเรื่องนี้พบตรก็ยอมรับนะครับ
โดยยอมรับนะครับบอกว่าได้มอบอำนาจให้แก่
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือพลตำรวจโทเพิ่มภูมิชิดชอบ
ในคดีบอสไปแล้วดังนั้นจึงไม่อยากจะก้าวกาย
แต่ทีนี้ถ้าทางคณะกรรมการของอาจารย์วิชา
ติ่งมาเรื่องนี้หลังจากนี้ผมจะไปพิจารณาเรื่องของ
ระบบการมอบอำนาจกันอีกที
มอบอะไรไปแล้วมอบสิทธิ์ขาดหรือไม่
แล้วก็ที่สำคัญจะต้องมีการตรวจสอบ
ถึงมอบไปแล้วแต่ต้องมีการตรวจสอบได้นะครับ
และอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือจะมีการเรียกสำนวนคดีของบอส
มาตรวจสอบกันอีกครั้งนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เพื่อที่จะไม่ให้มีช่องโหวต่อไปในอนาคตด้วย
อาจารย์วิชาบอกว่าวันนี้ถือว่าได้รับความคืบหน้ามากที่สุด
โดยพบตรก็รับปากจะไปทบทวน
รับปากว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงให้มีการสั่งฟ้องได้
หากสามารถเริ่มกระบวนการสั่งไม่ฟ้องใหม่
พบตรก็ยินดีจะทำนะครับ
ซึ่งพบตรก็รับปากกับตนอย่างลูกผู้ชาย
อาจารย์วิชาบอกว่าพลตำรวจเอกจากทิพย์รับปากแบบลูกผู้ชายเลย
แล้วก็มีการลงนามในข้อตกลงกันเรียบร้อยเลย

มีการลงนามกันเลยนะฮะให้คณะกรรมการนี้ได้เห็นชัดเจนเลย
ส่วนการทำงานของคณะกรรมการของอาจารย์วิชาเนี่ยนะฮะ
ก็ตอนนี้ถือว่าทำงานผ่านมาสิบวันแล้ว
วันนี้ก็เป็นเหมือนเส้นตายเหมือนกันของคณะกรรมการชุดนี้ในการทำงาน

เพื่อที่จะส่งให้แก่นายยกรัฐมนตรีเป็นการสรุปข้อมูลทั้งหมด
อาจารย์วิชาบอกว่าถ้าเกินสองหน้าเนี่ย
เดี๋ยวนายกรัฐมนตรีจะไม่มีเวลาในการอ่าน

เราสรุปสั้นชัดเจนสองหน้า
รู้กันไปเลยว่ารายละเอียดที่สำคัญมีอะไรบ้าง
แล้วก็รอให้นายกรัฐมนตรีพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าทางการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้ก็อาจจะยังไม่จบนะ
ก็อาจจะต้องมีการทำงานต่อไปถ้านายกรัฐมนตรีมีคำสั่งอะไรออกมา
หรือว่ามีข้อมูลที่ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ